คุณผู้ชมคะตามกันต่อนะคะสำหรับหญิงสาวรายหนึ่งที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นไปปั่นป่วนก่อกวนพี่มาช่า
คือทำมาเป็นแบบนี้เป็นระยะเวลาเป็นปีแล้วนะคะ
ที่เดินไปหน้าบ้านบางทีก็เดินไปหาที่คอนเสิร์ตนะ
บันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์ไปสอบถามคุณก๊อฟ
คุณก๊อฟเนี่ยเป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็เป็นแดนเซอร์คนสนิทของพี่ช่า
เขาเล่าข้อมูลสุดสะพรึงเลยนะว่า
จริงน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยตามพี่ช่ามาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปี
เวลาเล่นคอนเสิร์ตแทบทุกครั้ง
จะต้องเห็นน้องผู้หญิงคนนี้อยู่แถวหน้า
แล้วก็มองพี่ช่าแบบตาเยิ้มส่งจูบให้ตลอด
คือเหมือนกับว่าเป็น เอฟซี ที่คลั่ง ไคล้มากๆอะคุณ น้องมาสาม ครั้งแล้วนะน้อง
ส่วนคลิปที่เห็นก็คือรวบรวมมาตลอดหนึ่งปี

รบกวนเสียงดังมากกว่าสิบครั้ง
จนพี่ช่าเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกไปถาม

ครั้งล่าสุดที่มาก็คือวันที่สิบพฤศจิกายน
แม้ว่าจะเงียบหายไปไม่มาโผล่ที่หน้าบ้านอีก
แต่กลับมีคนเห็นเธอไปโผล่ตามงานคอนเสิร์ตของพี่ช่าแทน
ตอนนี้นะคะพี่ช่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพนนทบุรีแล้ว

เผื่อว่าทางครอบครัวของหญิงสาวรายนี้เห็น

ยังไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นญาติ
หรือว่าเป็นครอบครัวของหญิงสาวปริศนาคนนี้นะคะ
ทั้งนี้พี่ช่าเองก็ได้ขอบคุณแฟนนะที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใย

เป็นห่วงพี่ช่าไม่อยากให้ไปอยู่ใกล้อะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้เองก็ยังไม่มีใครแสดงตัวนะ
ว่าเป็นครอบครัวของหญิงสาวปริศนารายนี้
ทีนี้เรามาย้อนฟังคลิปที่พี่ช่าโพสต์กันนิดหนึ่งคุณผู้ชม
คือปรากฏว่าสาวปริศนาในภาพเนี่ยนะ
คือนอกจากว่าเขาเนี่ยจะอ้างตัวเองว่าเขาเป็นน้องของพี่ชมพูฟรุตตี้แล้วเนี่ยนะ
พอถามว่าแล้วน้องชื่ออะไร
เธอก็บอกว่าเธอพูดชื่อนามสกุลออกมาชัดเจนเลยแหละ
ก็คือชัดเลยว่าเธอเนี่ยชื่อว่าน้องสุชาดา
ซึ่งเราก็ไปเสิร์ชหาในอินเตอร์เน็ต
ก็คือมันสอดคล้องกับคอมเมนต์ใต้คลิปที่พี่ช่าโพสต์ออกมาเลย
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสาวคนนี้เนี่ยน่าคุ้น
คุณเห็นไหมลองไปเสิร์ชดูนะ
นี่คือภาพของเธอคือน้องสุชาดาคนนี้
แล้วก็มีคนคอมเมนต์ด้วยว่าเธอเนี่ยหน้าเหมือนศิลปินเก่าค่ายดังเลย
เป๊ะเลยคุณผู้ชมพร้อมกับมีภาพถ่ายแบบเซ็กซี่ออกมาด้วยอะ
เออเดี๋ยวไปดูคลิปคลิปนี้กันนะจ๊ะ

แล้วก็เอ่ยถึงคุณชมพูฟุตตี้
ชา เนี่ยเธอบอกแบบนี้เธอชื่อสุ ดีเนาะมาแบบมั่ว
ฟรุตตี้ที่อยู่ในวงการมานา นแล้วเนี่ยนะคะ อ่า
และเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง

งานนี้พี่ชมพูเขาตอบแบบชิวนะ
เขาบอกว่าคือน้องก็เป็นน้องในวงการแล้วก็รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่อยู่อาร์เอส
แล้วก็รู้จักน้องเข้ามาตั้งแต่ตอนเขาอายุ สิบหกสิบเจ็ด แล้วอะ
ซึ่งพี่ภูเนี่ยพี่ชมพูเนี่ยก็เข้าใจว่าน้องคงจะมีความชื่นชอบในตัวของพี่มาชามาก
คือเหมือนแบบชื่นชอบหลงไหลคลั่งไคล้อะไรประมาณนี้
แล้วพี่ภูก็บอกว่าจริงน้องก็ไม่น่าจะเป็นคนมีพิษมีภัยอะไรนะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ชมพูกันจ้า
ก็คือไม่ใช่น้องแน่นอน เป็นเป็นน้องในวงการเรียกว่างี้ดีกว่าก็เจอกันรู้จักกันเพราะว่าเป็นศิลปินที่พี่ทำไงแต่ถ้าพี่ออกไป พี่ออกจากเอ่อออกจาก อาร์ เอส ไปเนี่ยก็ได้ข่าวว่าน้องเขาไปเป็นศิลปิน ก็

แปลกหรอกเขาแค่ล้นล้นไม่มีพิษไม่น่ามีพิษมีภัย
นะที่เขาคุยกับพี่ก็ก็แบบที่เห็นในนั้นน่ะ เหมือนกับคนชอบ
ศิลปินมาตั้งแต่เด็กอะอันนี้บอกบอกเลยว่า

เพียงแค่ว่าเขาเป็นแบบเกินเกินอะ
พี่ช่าไม่ต้องกลัวอะไรหรอกเนาะคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อ่าอันนี้เป็นเสียงสัมภาษณ์จาก
พี่ชมพูชมพูฟุตตี้นะพี่ชมพูอะบอก

เขาเป็นน้องที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอยู่อาร์เอส
นั่นเองอย่างที่มีหลายคนบอกว่าน้องเขาหน้าคล้ายนักร้อง

บอกว่านานทีก็มีอินบล็อกเฟซบุ๊คไปพูดคุยกันบ้าง

ไม่ใช่น้องแท้แน่นอนพี่ชมพูเป็นลูกคนเล็กไม่มีน้องแท้
ไม่มีน้องมากไปกว่านี้อีกแล้วก็เป็นน้องที่รู้จักกันแล้วก็ไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ